เมื่อวานนี้เกิดเรื่อง ที่ รายการข่าวใส่ไข่ค่ะ เพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัย เขามาเล่าความลับที่หลายคนก็ลุ้นอยู่คุณผู้ชม ทำไม คะ หืม ทำไมอะ
คืออย่างนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าใบเฟิร์นเนี่ยเราไปสัมภาษณ์ประมาณ สามพัน ล้านรอบกับนายณภัทรนะ
เออว่าโสดว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยสถานะก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะในรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะให้เยอะของจริงค่ะ
เพราะว่าพี่หนุ่มกัญชัยนะคะพูดถึงกระแสความจิ้นของใบเฟิร์น
พี่หนุ่มเขาค้านขึ้นมาเลยบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นายนพงนพัฒน์จะมาหลีกทางให้ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคือพี่หนุ่มเขาไปรู้ความลับมา
พี่หนุ่มเนี่ยเขาเพิ่งไปออกทริปกับหนุ่มนายมานายนพัฒน์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ก็คือแกก็อึกอักอึกอักนะในรายการผีก็ ลำบากใจที่ จะพูด นะคะแถมก็ไล่แผนผังมาเลยนะคะเราก็จะ เป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
คือนะคะเขาบอกว่าวินเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กนะคะ ส่วนนายเนี่ยเป็นนายณภัทรเป็นลูกชายคนโตเนี่ยไล่แบบนี้เลยนะคะ
แล้วใบเฟิร์นจะไปกิ๊กกับวินได้ยังไงจะไปกิ๊กเป็นพี่สะพ้ายได้ยังไง
โป๊ะแตกสิคุณผู้ชมนะคะนั่นหมายความว่านายนพัฒน์กับใบเฟิร์นที่จริงแล้ว
เป็นแฟนกัน จริงใช่ไหมพี่แจ๊คไปถามเขาหลายรอบมาก

วินเนี่ยก็เป็นลูกชาย นายก็เป็นลูกชายคนโต เพราะฉะนั้นเนี่ย วินเนี่ยจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ไงวะ อ่า อ่า
นายนพัฒน์คนโตมีวินมีบิลกิ้น

แล้วนายก็จะไปเป็นคู่จิ้นกับ ใบเฟิร์นได้ยังไง น้อง ได้ยังไง
แฟนคลับเตรียมเฮมากเลยนะเพราะเขาเชียร์อัพกันมานานแล้วคู่นี้

แต่ว่า ใบเฟิร์นอาจจะยังคิดอยู่ เพราะว่าสเต แล้วใบเฟิร์นล่ะ
คือเอาจริงๆใบเฟิร์นอย่างที่เห็นคุณผู้ชมเป็นคนโกโก้นางก็ไม่รู้ว่าแบบคือนายเขาเนี๊ยบมาก
แต่ว่าตอนนี้ถ้าพี่หนุ่มเปิดทางมาแบบนี้นะคะ
เจอรอบหน้านายกับใบเฟิร์นต้องตอบแล้วล่ะ

เมื่อไหร่จะสิ้นสุดทางเพื่อนคะ

แต่ว่าพี่หนุ่มเขาก็แบบให้เฮกันได้แล้ว
เราก็เฮไงเราก็เฮเลยเออ